นี่เวลาปีใหม่ของขวัญมันก็จะต้องมี

พาคุณผู้ชมไปดูไอเดียบรรเจิดเกี่ยวกับการจัดของขวัญและลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ

เลขอยู่เมื่อกี้ นี่สิ่งที่เขาได้เมื่อกี้ไง รอรอรอ
อีกที เอายื่นไป รับมา นี่ประหนึ่งว่าไปสอยดาวงาน กาชาดอะไรสักอย่างเหรอเหรอเหรอ แต่มันเป็นงานแต่งนะคะงาน แต่งงาน นะอ้าวได้อะไรสรุปได้กล้วยด่าง ได้กล้วยด่าง เฮ้ย
ถือเป็นการส่งมอบความสนุกและคืนความสุขให้กับแขกที่ใส่ซอง
อยากเป็นแขกงานนี้แล้วเกินได้กล้วยด่างเนอะ
ใส่ซองไปเท่าไหร่คุณค่ะ คุณคุณ
คุณเห็นข้างกล้วยด่างไหม
มีชามด่างอยู่น่ะหลายใบ
ไม่ใช่ว่าคุณจะได้กล้วยด่างทุกคนนะ
ชามด่างเหรอเดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้